สวัสดีครับผม ค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
สวัสดีคุณกัญชัยด้วยนะฮะ สวัสดีครับคุณมดดำครับ
ยุ่งมากเลยจริงวันนี้กินมะนาวกันบ้างหรือยัง
กินมะนาวนี่ไงจี้เอามาเสิร์ฟอยู่เห็นไหมเสิร์ฟแม่
เผื่อแม่ต้องการความเราอยู่ในยุคที่เราร่ำรวยแม่
เราต้องกินมะนาวกับมะนาวไหมอะ มะนาวปกติอย่างที่เมย์เคยพูดมาตลอดว่ามะนาวเนี่ย
หน้านี้มันเป็นช่วงหน้าแพงอยู่แล้ว คือถ้าเป็นหน้าแรงปกติเนี่ย
มันก็ขาดอยู่แล้วโดยทั่วไปทีนี้เนี่ยเมื่อวานเราก็มีการถกเถียงกันว่า
ถ้าเราไม่ใช้มะนาวเราไปใช้มะม่วงแทนได้ไหม
ม่วงไม่น่าจะได้อะจะคันน้ำมะม่วงออกมายังไงอะ
เดี๋ยวก่อนแม่แม่ชิมก่อนความเปรี้ยวเท่ากันไม่ต้องชิมทั้งสองอย่าง อะแม่ลอง
ไม่ชิมอะไรก่อนอะชิมมะม่วงกับอะมะม่วงแล้วเดี๋ยวไปมะนาวนะ
ไม่ได้เสียบ อ๋อเดี๋ยวมันมีกรดในกระเพาะ ยังไง
ก็ไม่ได้ คือด้วยความที่ มันให้ความเปรี้ยวเหมือนกัน
แต่ว่าความหอมมะนาวมันจะมีความหอมของมะนาว
สมมุติพี่ลองติ้งต่างคิดในใจไปพร้อมกันนะคุณผู้ชม

ต้มยำปกติเราก็มีแบบใส่มะขามเปียกบ้างในบางที่

เราใส่มะม่วงลงไปอย่างนี้มะม่วงเอาไปต้มอะ

อย่างยำปกติเราใส่มะนาวใช่ไหม

เราเอามะม่วงไปยำอย่างนี้มันยังโอเคพอได้
แต่มันไม่ใช่ทุกอย่างที่จะใช้มะม่วงไปแทนได้
ส้มตำมันใช้อะไรที่มันเหมือนเมื่อก่อนไปบ้านพี่หนุ่มแหม่ม

เออไปบ้านพี่หนุ่มแหม่มมันจะมีตะลิงปิง
โจทย์วันนี้เขาคือให้มะนาวเป็นมะม่วงไงแม่
มะขามเปียกตัดออกมันไม่ได้

ปลาหมึกนึ่งมะนาวอะแม่อะ

มะนาวขวดก็อย่างที่บอกมันก็คือมะนาวนี่แหละ

ปกติมะนาวขวดถ้าพี่เห็นมันก็จะมีหลายเกรด
บางทีเนี่ยมะนาวพอมันอยู่นานมันจะเหลืองใช่ป่ะคะ
บางทีเขาก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็มาคันออกมา

มะนาวปลอมล่ะน้ำมะนาวปลอมอะ

ที่มันใส่กรดอะไรสักอย่างที่แบบทำให้มันเปรี้ยวๆอะ พี่ลองชิมเลย พี่เมย์

รู้สึก อืมไม่ได้หรอก ไม่ได้เมย์มันต่างกันโดยสิ้นเชิง
ไม่ได้ใช่ไหม มันไม่ได้ มันไม่หอมพี่หนุ่ม
ม่วงมันไม่หอมเหมือนมะนาวมะนาวมันหอมคือส่วนใหญ่อะ
อาหารที่ใช้มะนาวนะนอกจากรสเปรี้ยวแล้วอะ มันเพื่อความหอมด้วย พี่โชคดี
พี่เป็นคนไม่กินเปรี้ยว ไม่เอา อันนี้ต้องกินแล้วล่ะพี่ชิมนิดนึง
หนูหนูชอบกินเปรี้ยวพี่ดังนั้นเนี่ยพอเวลาชอบกินเปรี้ยวอะ
ในอาหารหลายอย่างคือการบีบมะนาวไปสุดท้ายเพื่อเพิ่มกลิ่นให้มันหอม
ดังนั้นพอเวลามันไปหาอะไรมาทดแทนบางทีมันอาจจะแทนได้ไม่เหมือน
ซึ่งเขาบอกว่าโอเคละปีนี้เราได้เจอแน่นอนเราพูดกันตั้งแต่ต้นปีว่าปีนี้
เราได้เจอน้ำมันเนี่ยสองลิตรร้อยคือลิตรหนึ่งมันขับได้กี่กิโลหนุ่ม
แล้วแต่รถแล้วแต่เครื่อง สิบ กิโลลิตร อะสมมติรถแพงๆอะแต่รถแพงๆก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำมันหรอกอะอย่างอย่าง
กระโดดไปที่สามร้อย สามร้อยมาเท่ากับกี่เท่าของร้อยสามสิบอะ
เพิ่มอีกกี่ครั้งอะ เราจะเติมน้ำมันลิตรละเท่าไหร่
คือห้าสิบบาทเนี่ยมีโอกาสอาจจะถึงเลยด้วยซ้ำ

เพราะจริงตอนนี้ทางสหรัฐอเมริกาเองเขาคว่ำบาดรัสเซียด้วยการที่ไม่รับพลังงาน จากทางรัสเซียแล้ว
แต่แต่ยุโรปยังขอรับอยู่ อังกฤษเนี่ยบอกว่า
จะทำด้วยแต่ว่าน่าจะอยู่ในช่วงของปลายปีอืม
ส่วนเยอรมนีเองบอกว่าตอนนี้ลำบากจริงถ้าเกิดว่าจะไม่รับพลังงานธรรมชาติจากทางยูเครน
ผ่านมาทางทางที่แบบส่งทางท่อค่ะ
เพราะว่าจริงทางยุโรปตะวันตกเนี่ยเขารับพลังงานธรรมชาติหรือแก๊สธรรมชาติจากทางรัสเซียค่อนข้างเยอะมาก
เพราะถ้าเกิดมีการหยุดไปเลยแบบกระทันหันเนี่ยบางทีมันอาจจะกระทบ ใช่ไหม
ใช่ มีท่อส่งมาแบบแถวมา อยู่ตรงกลางระหว่างรัสเซียกับยุโรปไงเพราะยูเครนอยู่ตรงกลางยูเครนอยู่ตรงกลางใช่ไหม
เพราะฉะนั้นก็จะรับผ่านทางยูเคนซึ่งเขาบอกพลังงานทั้งหมดมันก็จะผ่านตรงเนี้ย
มันก็เลยมีปัญหาแม้กระทั่งน้ำมันดิบซึ่งเขาบอกรัสเซียเองก็เป็นประเทศที่มีน้ำมันดิบเยอะ
อืมพอสมควร ส่งออกอันดับสองของโลกพี่พี่มดดำรัสเซียส่งออกน้ำมัน
ทีนี้สหรัฐอเมริกาอย่างที่บอกไปเพราะเขาคว่ำบาดเรื่องของน้ำมันหรือว่าพลังงานธรรมชาติจากรัสเซียปั๊บเขาก็ต้องมีการไปติดต่อ
ประสานกับประเทศอื่นอื่นที่จะต้องหาน้ำมันมาทดแทนอืม
ก็มีการบอกว่าส่งไปคุยกับซาอุเนี่ยนะคะ ยู เอ อี แต่ปรากฏว่าเอ๊ะ
ต้องรอดูว่าสหรัฐจะมีการไปเจรจากับเวเนซูเอล่า
เรื่องของน้ำมันยังไงได้บ้างต้องรอดูว่าจะได้
สิ่งหนึ่งเขาบอกว่าจุดเปลี่ยนวันนี้นั่งฟังวิเคราะห์เว้ย

จับตาดูดีนะเขาบอกว่าโอเคล่ะ
เมื่อตอนนี้น้ำมันมันเป็นปัญหาของชาติภัณฑ์ทั้งหมด
ถูกต้องไหมมวลมนุษยชาติเขาใช้ว่ามวลมนุษยชาติเลยนะทั้งโลกเลย
วันนี้น้ำมันคือปัญหาของมนุษยชาติว่า
ถ้าสมมุติเนี่ยน้ำมันขาดไปนิดนึงเนี่ยคือปัญหาทั่วโลกทุกคนเจอหมด
ข้าวของแพงเขาบอกว่าคอยดูนะ
หลังจากนี้เมื่อมันมีปัญหานี้ขึ้น

รถไฟฟ้าเขาบอกว่าอีกหน่อยรถไฟฟ้าจะเข้ามาแบบปกติ
เราจะคิดว่าอีกสักห้าปีเราคงจะได้ใช้รถไฟฟ้ากันหมด

เขาบอกรถไฟฟ้าที่แบบพวกพลังงานแสงอาทิตย์โซล่าโซล่า

เหมือนกับตอนที่เราคิดว่าวันหนึ่งสังคมเราจะเป็นสังคมออนไลน์เห็นป่ะ

ใช้ออนไลน์หมดเลยอะเขาบอกมันจะเป็นอย่างนั้น ทองวันนี้เยาวราชคนเยอะมากฉันเห็นยี่โอภักติลานะเธอ ทองแล้วแม่ อะไรอะ เหรอเธอไม่ได้ไปก็เธอเธอกับฉันจะต้องไป ไม่มี

เธอก็ไปก็ก่อนก่อนท่านละสังขารเราไปสัญญาว่าเราจะไปกราบท่านแล้วป่านนี้เรายังไม่ไปไงเธอ

หนุ่มกูขออ่านเรื่องทองก่อน

ราคาทองราคาทองคนไปเต็มเยาวราชเลยวันนี้

คือวันนี้เขาบอกอะอย่างเยโออย่างเงี้ยเยโอพักจิรันอะเป็นเจ้าของร้านทองถูกต้องไหมขนาดเยโอก็บอกเขาบอกวันนี้เขาขายขายเจ้าของร้านทองยังเขา
ขายซื้อขายซื้อขายซื้ออย่างนี้อยู่ทั้งวันเลย

วันนี้เป็นปรากฏการณ์ครับที่ทองทะลุไปสามหมื่นสองพันบาทจริง
ดูดิ สามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ คุณดูสิแต่เขารับซื้ออยู่ที่สามหมื่นหนึ่งใช่ไหมแต่ราคาทองวันนี้ถ้าคุณไปซื้อทอง
แหมอย่างอะปกติแม่อยากให้ภูริพัฒน์แจกทองช่วงนี้จัง

จริงคุณนิดให้ไว้หลายเส้นอยู่เหมือนกัน
ไปสูงสุดนี่เท่าไหร่ นี่สูงสุดแล้ว เนี่ยแหละ

เมื่อก่อนเราเต็มที่หนุ่มที่เขาให้เราซื้ออะตอนนั้นสองหมื่นหกสองหมื่นเจ็ด

คุณเชื่อไหมผมอะเมื่อก่อนเนี้ยทองราคาเท่าไหร่ตอนนั้น สี่ พัน ห้า เจ็ดพันแปด พัน
ผมตั้งแต่สมัยก่อนนะทองไม่ บาทนึงเนี่ยประมาณแบบพันกว่าบาทก็มีสมัยก่อนอะ
แล้วตอนนั้นผมจำได้ไปเล่นรายการเวที ทอง เวทีทองเขา ให้ เลือกเงินกับเลือกทอง เราเลือกเงิน เพราะฉันกลัวไม่มีเงินกินเหล้า แล้วเก็บไว้ไหม นางเป็นคนเก็บของ ท้อง แตกใช่ ไหม เออคุณเลือกอะไร ผมผมเลือก ทอง ผมได้ทอง เก็บ แล้วยังเก็บ ไว้อยู่
แต่ฉันเลือกเงินไงเธอฉันโง่โง่ ไม่งั้นถ้าวันนั้นน่ะไม่กี่พัน
วันนี้นี่ไปสามหมื่น ตอนนั้นบาทมาห้าพัน เมื่อก่อนตอบคำถามถูกกันได้ทองทีละเส้นนะ

แล้วตอนจบรายการเขาจะให้เลือกว่าเอาเงินหรือเอาทอง

แต่เอาเงิน เอาเงินสิไม่มีเงินใช้อะ

ศึกสิบสองราศีไปออกใหม่ๆยังแจกทองอยู่เลย แจกทองเขาแจกทองฮะ เออมีทองแจกแล้วก็แบบ หลังๆไปไม่ไหว
ลงทุนมีความเสี่ยงทุกคนเขาบอกมันจะทะลุไปเรื่อยอย่างเงี้ไปถึง
หมื่นเธอจะเชื่อไหมสี่ไหมแม่เนี่ยเมื่อกี้เพิ่งคุยกันในห้อง
แต่งตัวว่าทองมันจะไปถึงจุดไหนเนี่ย
ไม่แต่พวกเราจะก็ไม่ตอนนี้มันกล้ากลัวแล้วไง
เรายังมีสิทธิ์ เคยมีอยู่ช่วงนึงอะที่ขึ้นมาสูงสูงแล้วก็แล้วก็หล่นลงไป หล่นสิ
แต่ตอนนี้มันคือสงครามไงเธอใช่ใช่ซึ่งวันนี้ทองทะลุสามหมื่นสองจริงจริงนะฮะแล้วก็ปัญหา
วันนี้เมื่อวานที่เห็นไหมเขามีนัดกระชับมิตรกันอะ

เป็นปัญหาของแพงทั้งแผ่นดิน
สร้างความเดือดร้อนกับประชาชนเนี่ยตอนนี้ต้องยอมรับกำลังสั่งคอน
และข่าวทุกอย่างกลบไปหมดเลยที่จริงแล้ววันนี้มันมีม็อบชาวนาอยู่
เขาก็มีการเรียกร้องเรื่องของการแบบว่าช่วยเรื่องของหนี้สินเกษตรกรนะพี่
แม้กระทั่งครูอะทุกอย่างวันนี้มีการ

ยาวเหยียดนะฮะแต่เขาบอกวันนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ย
เมื่อวานที่เขาประชุมกันเขามีการพูดคุยถึงเรื่องหนึ่ง
น้ำมันสูงแต่อันนี้พวกเราก็เข้าใจกันได้ว่าเป็นตลาดโลก
แต่รัฐบาลจะมีช่วยช่วยพวกเรายังไงกันได้บ้างล่ะ
ลดภาษีอะไรกันให้พวกเราหน่อยกันไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเขามีการเสนอแนวคิดแก้ปัญหาสารพัด
ทำเอาคนไทยเนี่ยถึงกับอึ้งนับตั้งแต่มีการบริหารประเทศมาเลย
จะมีอะไรกันบ้างเราไปรับชมกันเลยค่ะ
เนี่ยนะถ้าเริ่มกันไปตั้งแต่สิบห้ากันยาทางไทยรัฐนะคะ
มีการไล่เรียงกันมาเรื่องของการแก้ยางราคาตก

อะ สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดอาหารทะเลแพง

ให้มาปลูกหมามุ้ยแทน

อะมะนาวตอนนั้นก็แพงเพราะมันช่วงมีนาเมษาก็ประมาณอย่างเงี้ย
รถเมย์เคยมีคนให้กิ่งพันธุ์มะนาวไปปลูกมันไม่ได้ปลูกขึ้นได้อย่างนั้นอะ
อยู่ที่บ้านเราปลูกไม่ขึ้นอะ ปีหกสองน้ำท่วม
น้ำท่วมนาข้าวท่านบอกว่าให้ชาวนาเลี้ยงปลาไปสิคะอย่างงี้ อืม
เลี้ยงปลาตอนน้ำท่วม ยี่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
น้ำท่วมอีก วลีเด็ดตอนนั้นก็บอกให้สวดมนต์ไล่พายุ อืม
ปลูกบ้านสองชั้นไปเลยถ้าน้ำท่วมตอนนั้นเป็นแบบนั้นนะคะ
สี่พฤศจิกายนหกสี่ผักชีแพงอืม
ตอนนั้นมีการให้ปลูกในพื้นที่ของทหารค่ะเนี่ยเราก็จำกันได้อยู่
สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่รถบรรทุกหยุดวิ่ง
เพราะว่าอะไรตอนนั้นน้ำมันดีเซลที่ไม่มีการตึงราคาน้ำมันถูกต้อง
ถ้าเราย้อนกลับไปตอนนั้นคือไม่มีการตึงราคาน้ำมัน
นายกเขาบอกว่ายังไง อุ้ยตาย ใช้รถทหารวิ่งแทนค่ะ
สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทางด่วนแพงตอนนั้น
นายกตอบว่า อย่าไปซื้อเลขชุดสิอืม
สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหมูแพงตอนนั้นอะ
มีการงดการส่งออกแล้วก็เพาะพันธุ์ลูกหมูใหม่
มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าน้ำมันแพงท่านบอกว่าให้ประหยัดใช้รถเท่าที่จำเป็น

เคตอนนี้ไปเคารพทงชาติก่อนนะครับเป๊ะเลยมา
แต่นี่เขาเก็บไงเธอยังอยู่ครบนะ
อยู่เรื่องทองกันอยู่ ทองอะเธอยังเก็บไว้เยอะ
เก็บไว้เก็บไว้ที่ธนาคารนะ เก็บไว้ที่บ้านกลัวสิ
ฉันยังอยู่ครบ ฝากเซฟกับธนาคารไว้อืม เนาะ
ไปดูเรื่องของคุณตังโมกันหน่อยนะครับก็ อย่างที่เราทราบกันอยู่นะครับว่ากรณีของคุณตังโมเนี่ย
เราคงไม่ต้องไปเล่าเหตุการณ์ย้อนหลังแล้วกันเนอะมันก็ต้องเล่าไปข้างหน้าแหละ
ไอ้ที่ย้อนหลังไปดูว่าเขาตกยังไงแบบไหนอะไรผมว่าทุกคนเข้าใจหมดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ประเด็นถัดมาเนี่ยมันก็มีข่าวออกมาทุกวันไม่เว้นแต่ละวันนะ
ลองดูตั้งแต่ก่อนหน้านั้นดิมีเรื่องข่าวเนี่ยพระรามพระรามแปดนะมาเรื่องเรือสองคันโรเบิร์ตสองคน
พี่เชื่อว่า พี่น่าจะเป็นภายในภายในอาทิตย์นั้น อืมศุกร์เนี้ยน่าจะต้องจบแล้ว อาทิตย์เนี้ย วันศุกร์เนี้ยต้องจบ
ควรจะต้องจบแต่ไม่รู้นะแล้วแต่ทางตำรวจไงแต่ไม่งั้นก็จะกินเวลาไปสองสัปดาห์แล้วไง
ค่ะ ถูกไหมแต่ทีเนี้ย ไอ้ประเด็นที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ย
ก็มีเรื่องของคุณแม่คุณแตงโม นะครับคือคุณแม่เองเนี่ย
ก็ ล่าสุดออกมาบอกอีกแล้วนะบอกว่าตอนนี้แม่ไม่สนรูปคดีหรอก อืม
เนี่ยนะคือแม่เนี่ยเข้าไปที่สพนนท์นะครับสื่อเนี่ยก็ไปรออยู่นะ
แม่ลมใส่ไง เห็นไหมล่ะ เนี่ยนะฮะ นี่นางจะกระโดดเธอนางไม่ใช่ลมใส่
เธอนางจะกระโดด นางจะกระโดดอย่ามุงแม่ฟังฟัง

ดมดมฟึบฟึบฟึบฟึบฮึดแล้วอืม เออเออ

นี่นี่นี่เห็นไหมคุณแม่ไม่ไหวไง

แล้วแกก็แบบโอ้โหอาการแกบอกความดันขึ้นไม่ไหวแล้วนะ
อาการแม่ไม่ค่อยจะดีนะเพราะว่าความดันตอนนี้ขึ้น
แล้วก็มีนักข่าวไปถามเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมของโม
บอกว่าตอนนั้นเนี่ย แม่เนี่ยเอาไปขายหรือเปล่า
ตอนที่หลังจากที่แตงโมเขาเสียแม่เธอบอกยืนยัน
บอกไม่เป็นความจริงแม่ไม่ได้เคยเอาไปขายเลย
ส่วนเรื่องทนายความที่แต่งตั้งมาให้ใหม่เนี่ยนะแต่งแต่งตั้งมา
คือทนายกฤษณะเนี่ยให้มาดูคดีเนี่ย
มีผู้ใหญ่คนหนึ่งแนะนำมานะตั้งแต่ตอนเกิดเหตุแล้วนะครับอ่า
แม่บอกอย่างนี้นะ มีการพูดคุยแล้วก็เห็นว่า
เขาเป็นคนทำงานดีทำงานไวแล้วก็สุภาพ
แม่จึงตัดสินใจจ้างให้เข้ามาเป็นทนายความ
ทีนี้ประเด็นหลังจากนั้นเนี่ยแน่นอนว่า
พอหลังจากที่มีคนรู้ว่าทนายกิจสนะท่านนี้
มาเป็นทนายความของแม่ ปรากฏว่า
โลกโซเชียลเขาก็ขุดเลย
ว่าทนายท่านนี้เนี่ยคือแม่ก่อนอันนี้คือ
แม่เนี่ยไปไปว่าทนายตั้ม ว่าทนายตั้มอะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ในตั้มเนี่ยเขาก็โพสต์ของเขามาบอกว่า
แม่บอกว่าผมเป็นคนนู้นอย่างนี้

เขาบอกให้ไปดูข้างๆทนายของแม่แล้วกันว่าเป็นยังไง
ปรากฏโลกโซเชียลก็มีการไปขุดมา
แล้วบางคนเนี่ยก็ส่งส่งข้อความส่งแบบผู้เสียหายนะ
ส่งมาให้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผมหรือทางสื่ออื่นอื่นเนี่ย
ผมเชื่อว่าได้รับเหมือนกันเยอะทีเดียวนะครับ
ปรากฏว่าแม่ก็บอกเลยบอกว่าแม่
ไม่สนใจหรอกว่าประวัติของทนายความของแม่เนี่ยจะเป็นยังไงมาก่อน
มันเป็นเรื่องอดีตของเขาเพราะทุกคนมีอดีตด้วยกันทั้งนั้นเหมือนกับพ่อของแตงโมก็เคยมีประวัติล้มละลายมาก่อน เอา ทำไม ไปพูดทำไมก่อน คนตายไปแล้วอะ เกี่ยวกัน จริงๆอัน จริงๆอันเนี้ยเขา ตายไปแล้วไม่
คุณมาพูดหรอกแม่ เนี่ยนะคือแม่ก็เลยบอกตนเองก็เลยไม่ได้มองดูอดีต
แล้วก็ยืนยันนะว่าจะให้ทนายกฤษณะเนี่ย

แล้วก็กระชากจนอาจจะเป็นเหตุทำให้น้องตังโมตกเรือตกน้ำเสียชีวิตนะ
แม่ยังไม่เห็นข่าวนี้ซึ่งแม่ก็พร้อมให้อภัยโรเบิร์ตและปอ
เพราะเขามากราบเท้าขอโทษแม่แล้ว อู้ตายแล้ว ยังพูดเหมือนเดิม
แล้ว แล้วเพื่อนยังไม่ให้ก็ให้ละภัยร้อยแล้วมั้งเห็นเขาพูดอยู่ แม่ว่างั้น
ไม่เขาไม่คนอื่นยังแต่ให้สองคนนี้ให้ร้อย เพราะคนอื่นยังไม่ได้ขอโทษแม่
เนี่ยนะคือทางด้านเจ้าหน้าที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ก็กล่าวถึงกรณีที่กลุ่มเพื่อนแตงโมจะรวมตัวกันเข้ามาเพื่อแต่งหน้า
บอกว่าจากข้อมูลของเจ้าหน้าที่เนี่ยยังไม่ได้มีญาติหรือว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องเข้ามาติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่นะ
อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะอ่าทีนี้ย้อนกลับไปทางแม่ก่อน

วันนี้ทนายของคุณแม่ไปออกรายการคุณพี่เอ๊ะแต่คุณแม่บอกว่าที่เขา ที่ทนายแม่บอกว่ามาทำคดีให้เพราะว่าเห็นหน้าคุณแม่
เหมือนทางครอบครัวตัวเอง คืออย่างนี้อันนี้คือสิ่งที่ผมก็สงสัย
คือคือผู้สื่อข่าวเนี่ยไปถามแม่บอกว่าเอ๊ะแม่ทำไมแม่ถึงเอาทนายกฤษณะมาทำ
แม่บอกว่ามีผู้ใหญ่คนนึงเนี่ยแนะนำมาให้ตั้งแต่ตอนเกิดเหตุแล้ว อ่า
ซึ่งวันนี้พี่ก็ถาม พี่ก็ถามเรื่องเดียวกันเนี่ยกับทางทนายกฤษณะ
ทนายกฤษณะบอกว่าผมเสนอตัวไปเอง ไม่ได้มีตำรวจแนะนำให้ผมไป อืม
ผมเห็นคดีนี้แล้วผมเห็นแม่คุณแม่หน้าคุณแม่เหมือนกับคนในครอบครัวผม อืม
ผมก็เลยได้มีการโทรศัพท์ไปหาเอ่อทางตำรวจขอเบอร์คุณแม่เขา ค่ะ
จริงแล้วตำรวจเขาให้ด้วยเหรออันนี้คือหนึ่งก่อน
แต่พี่ก็ไม่อยากไปขยี้เขานะเออก็หนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ย
หลังจากนั้นผมก็เลยติดต่อไปหาทางคุณดายศ ก็คือพี่ชายคุณทูลต่อย
แล้วก็ขอคุยกับคุณแม่แล้วก็ขอเสนอตัวทำคดีนี้เอง
แต่แม่บอกว่ามีผู้ใหญ่คนหนึ่งแนะนำมา ผู้ใหญ่ที่ไหนอะ
ผมก็ไม่รู้ไงว่าสองคนคือทนายพูดอย่างแม่พูดอย่างละ
แต่ไม่เป็นไรหรอกไม่สิทธิ์ของเขา สิทธิ์ของเขาเขาจะใช้ใครก็ได้
สิทธิ์ของเขา แต่ทีเนี้ยประเด็นที่เอ่อมันมีประเด็นเรื่องของทนายเนี่ย
ที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่ามันมีเหตุ คือก่อนหน้านี้แกยังไม่ได้เป็นทนาย
นะแกบอกแกเป็นติวเตอร์ เป็นอาจารย์นั่นแหละ สองปีนี้ เพิ่งมาเป็นทนายปีกว่าๆสองปีนี้
ประมาณนี้นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็เหมือนกับไปขอยืมเงิน
คนนู้นคนนี้เขาแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เขาเออแล้วมีการไปทำสัญญงสัญญา
ทำอะไรไว้อย่างเงี้ยตำรวจก็ออกหมายจับไงในฐานช่อโกง คดีช่อโกง
เออคดีช่อโกง อะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นประเด็นที่แบบกล่าวถึงเยอะแยะมากมาย
แต่ผมจะเล่าอะไรให้ฟังอย่างนะวันนี้ผมก็ไม่ได้พูดในนั้นนะนะ
พอดีแบบมันก็รีบรีบด้วย คือ คุณผู้ชมจำเรื่องนี้ได้ไหม
เอาเหตุนี้ก่อนนะ จำคดีเปตองเลือดได้ไหม คุณจำได้ไหม เป็นไง
ปตองเลือด ที่มีกรณีอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว จำไม่ได้

เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นนะน้าเว้ย คือคือมันจะมี มันจะมีกรณีของเปตองเลือด
ที่มันมีเหตุเป็นญาติกันเองเนี่ยอยู่ในซอยเดียวกัน
แล้วก็คือ อ๋อเล่นเป็ดจำได้แล้วเออเออจำได้จำได้
เปตองจำได้ไหม แล้วปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งอะ จำได้จำได้
ซึ่งเป็นญาติแล้วอยู่บ้านข้างในอะกับลูกชายอะเออแล้วก็ไม่พอใจเนี่ย
แล้วก็เดินกลับมาหลังจากจอดรถเสร็จปุ๊บยิงเอาปืนมายิงแล้วลูกชายเนี่ย
ก็ถ่ายคลิปไปด้วย จำได้ใช่ไหม เขาก็ยิงปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งไป เออ จำได้
เสร็จปุ๊บลูกชายก็ถ่ายถ่ายถ่ายคลิปถ้าคุณผู้ชมจำได้นะ จำได้
แล้วสุดท้ายเนี่ยลูกชายพูดมาคำหนึ่งว่า ลุงกฤษณะพ่อยิงแล้ว
คุณพ่อยิงแล้วลุงกฤษณะพ่อยิงแล้ว ลุงกฤษณะก็คือคนนี้แหละ
อ๋อเหรอ เพราะฉะนั้นคุณสกิษณะเนี่ยก็คือทนายของคนที่ยิง
เปตองเลือด อะลองดูลองดู เนี่ยอะเปิดเสียงมา อืม
เสนอกับผู้บังคับทีนี้แกก็มาปรึกษาผมคือผมผมก็จะพาแกไปให้ปากคำนั่นแหละ
วันนั้นกับคุณกรุณา นะครับแต่ว่า ด้วยด้วยเวลาของผม
มันไม่มีเวลาทำให้แก แต่แต่ว่าได้พาแกไปแจ้งความร้องทุกข์ อ่า ตอนนั้น
ครับแล้วก็ให้ปากคำให้ถ้อยคำเสนอกับทางเจ้านายอยู่
แต่ทางเจ้านายก็ยังยังไม่สั่งให้สอบเพิ่มเติม
ทีนี้ทางเห็นคำร้องของทนายความในภาพรวมอย่างเช่นเรื่องอายุ
เรื่องข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็คุณงามความดีของแก ใช่
เนี่ยนะฮะ คือ วันนั้นเนี่ยคือคนที่ยิง
รู้สึกจะตายไปตายไปสองหรือสามอะ แล้วก็เอ่อทางฝั่งของอ่า
พี่กิจสนะเนี่ยทนายกฤษณะเนี่ยเป็นทนายความให้กับคนที่ยิง อืม
แล้วก็เป็นคนที่เราได้ยินเสียงสุดท้ายถ้าเกิดคนจำในคลิปนั้นได้นะ
จะมีเสียงสุดท้ายที่ลูกชายของมือยิงเนี่ยที่เขาถ่ายพ่อเขายิงไปด้วยเนี่ย
เขาบอกว่าลุงกิจสนะคุณพ่อยิงแล้วลุงก็คือนี่แหละเขาอยู่
เขาเป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่คือเขาเป็นเขาเป็นเป็นญาติเป็นอะไรเป็นเพื่อนเป็นเป็น
เพื่อนเป็นคนสนิทกันอะไรประมาณอย่างนั้นผมก็ไม่รู้เป็นมีมีศักดิ์อะไรยังไงกันนะ
แต่ก็โทรไปหานั่นคือเสียงสุดท้ายที่ลูกเขาตอนลูกของคนยิงที่เขาถ่ายไว้
และมีเสียงเนี้ยก็คือคนนี้ ย้อนกลับไปอีกเมื่อเร็วๆนี้เอง
เมื่อมาสักมกราที่ผ่านมาเนี่ยคุณจำได้ไหม
มันมีคดีของไอ้หินรักษาโรค
ศิรา ศิราศิราหมอเติ้ล ศิราหลายล้านเนาะหลายล้านบาทนะ
ก็มีมีที่ที่สารแดงด้วยมีไหมภาพมีภาพข่าวไหม มีไหม ไม่น่าจะทัน
มะเร็งได้ เออบอกรักษามะเร็งได้บอกพันตามตัวเราพันทั้งตัวเลยอะเรามีภาพคนที่
ถูกพันได้ไหมไอ้ภาพอย่างนี้คนไม่เข้าใจหรอก มีมูลค่าสี่สิบสองล้านบาทเสียหายกันอะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่พันแบบนี้ฮะ อ่า ที่พันตาม
อ๋อเหรออ๋อคือนางทำคดีมาหลายคดีแล้ว อ่าเนี่ยก็

ทางหมอที่เขาทำอันเนี้ยตอนนั้นที่โดนถล่มเข้าไปนั่นน่ะ
แล้วก็เอาไอ้อย่างเงี้ยไปติดติดเนี่ย เอออันนี้ควรสมสมควรจะด่าเธอ
อย่าไปด่าเขามันเป็นสิทธิ์ของเขาไง

ไม่ใช่หมายถึงว่าเอาหินมาติดติดฉันไม่ได้ด่าทนายนะอ๋อโอเค
เอาหินมาติดติดหลอกคนอย่างนี้จะไปด่าทนายไม่ได้เธอ อ่านั่นแหละ
คือคือแต่เราก็คือบอกคือเราย้อนให้ฟังว่าแกทำคดีอะไรมาบ้าง
ประมาณแบบนั้นอะเนี่ยนะ ก็เป็นเรียกว่าเป็นคดีที่สังคมสนใจหลายคดี ใช่แต่ว่า
คนอาจจะไม่รู้ว่าจริงแล้วเนี่ยแกมันเป็นคนที่ทำ
หนึ่งก็คือเป็นเป็นทนายให้กับคนที่ยิงนะแล้วก็สองก็เป็นอันเนี้ย อืม
เติ้ลเนี่ยรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นนะ แต่ปรากฏว่าแม่บอกผู้ใหญ่แนะนำ
แต่ทนายบอกเขาเสนอตัวเอง อืม ใช่วันนี้ที่ฟังเป็นแบบนั้นเลย
อืมแล้วก็มันก็มีประเด็นอะไรอื่นมากมายทีเนี้ยมันก็เลย มันก็สับสนไปกันหมดเลยตอนเนี้ย
ว่ามันไอ้หนึ่งสองสามสี่เป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าแม่เขาบอกเขายังมั่นใจกับทนายท่านนี้
ก็โอเคก็ มันก็เป็นสิทธิ์ของแม่ไงถูกไหม เป็นสิทธิ์ของแม่
คือเขาก็ต้องไปไปไล่เลียงแต่ทีเนี้ย ทางประชาชนส่วนใหญ่เขาก็จะมองว่า
คือพอพอทนายเป็นทนายที่เพิ่งจบมาใหม่อย่างเงี้ย คืออาจจะต้องเคี่ยวนิดนึงในการที่จะสู้กับคดีนี้
เพราะว่าต้องไปสู้กับทางฝั่งของทนายของทางด้านคุณปอทางด้านของโรเบิร์ต
เป็นห้างของแบบหลายหลายคนที่ก็ต้องแบบเขาต้องตั้งทนายเขาอยู่แล้ว ถูกไหม อืม
เนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับมีประเด็นนี้เกิดขึ้น อะ เนอะ ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงเนี่ยเหรอคะ
ก็อาจจะประมาณนั้นนะเพราะว่าโอ้โหเรื่องนี้มัน อืม
มันต้องสู้กันในมุมของของของข้อเท็จจริงอะ อืม เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย อืม
มันจะมี เขาเรียกอะไรมันต้องมีแท็กติกอะผมว่านะในในในคดีแบบเนี้ย
มัน ต้องแบบใช่ โอ้โห หลายอย่าง มัน ต้องเคี่ยวนิดนึงมันต้องเป็น ชำนาญต้องชำนาญ อืม
การไป คัดเรื่องแบบดีกาไปพัดอะไรต่างนานาต้องมาเทียบคดีสู้มาอะไรหรือเปล่าเลย
ผมก็ไม่รู้นะในมุมของคดีที่เขาต้องสู้กันอะอืมก็เดี๋ยวต้องลองไปดู
แล้วยิ่งต้องมีประเด็นเรื่องของการแบบเรียกร้องเยียวยาเงินเยียวยาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ว่าจะต้องไปถึงประเด็นสามสิบล้านได้ไหม เพราะวันนี้ผมก็ถามแกบอกว่าถ้า
ถ้ามีหลักฐานยืนยันได้ตามที่คุณแม่กล่าวอ้างก็มีสิทธิ์เรียกได้ไปถึงสามสิบล้าน
อันนี้ ในโซเชียลถามว่าคดีเดียวกับที่พี่หนุ่มเอาไปแช่น้ำดื่มหรือเปล่าคะ ฮะ
อันนั้นเป็นบัตร เป็นการ์ดเป็นการ์ด อันนั้นเป็นบัตร อืม
คือคือขอขอขอพูดนิดนึงได้ไหม เชิญเชิญเชิญเชิญ
หลวงปู่หงษ์อะใครไปขโมยสังขารท่าน
ใครไปขโมยเล็บท่านนิ้วท่านอะเอาไปคืนซะนะอืม
วันนี้แต่คือได้ข่าวมาจากผู้ใหญ่บ้านนะฮะหนองโบดคณะกรรมการ
วัดทุ่งมนต์เนี่ยที่ตำบลทุ่งมนต์เนี่ยเขาบอกว่าไม่คิดว่าเหตุการณ์
จะเกิดขึ้นนะซึ่งแต่ละปีเนี่ยเนื่องจากสรีระสังขาร
หลวงปู่หงเนี่ยยังอยู่หลวงปู่หงเนี่ยเป็นเกจิอาจารย์ของภาคอีสานเลยนะ
อยากจะบอกว่าเป็นเกจิอาจารย์ของภาคอีสานใต้เลยซึ่งเมื่อก่อนจะมีอยู่สององค์
คือหลวงปู่หงกับหลวงปู่ฤทธิ์ซึ่งสององค์เนี้ยเขาถือว่าเป็นพระที่แบบว่า
เชื่อมาหลวงปู่หงเนี่ย ใช้ชีวิตอยู่ในป่าช้ามาตลอด ใช้ชีวิตอยู่ป่าช้ามาตลอด
จนท่านเนี่ยก็มาละสังขารตอนอายุเก้าสิบกว่าลูกศิษย์ลูกหาก็ด้วยความที่แบบท่านมีปฏิหารมีอะไรเยอะ
ก็เลยเก็บสรีระสังขารของท่านเอาไว้ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยทางวัดเขาก็จะมีเอ่อ
การเปลี่ยนจีวรของหลวงปู่หงเนี่ยปีละครั้งทุกปีนะฮะและเรื่องที่เกิดขึ้นทางคณะกรรมการก็บอกเฮ้ย
เนื่องจากว่ามีคนเอาไปแชร์กัญชัยมีคนมาแชร์เนี่ย
ก็คือเหมือนแบบมีนิ้วของสรีระสังขารของหลวงปู่หงอยู่ อืมเหมือนแบบเหมือนเอาเอาเอา
ไปได้ยังไง เอาไปตอนไหน เอาไปได้ยังไง เอออ่าซึ่งเขาก็ไปตรวจสอบนะฮะ
ทุ่งมนต์วัดเพชรบุรีอำเภอประสาทจังหวัดสุรินเนี่ยนะครับ
ซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดสุรินเนี่ยเขาเข้าไปดูกัน

ผู้ดูแลสุสานทุ่งมนต์วัดเพชรบุรีเนี่ย
เขาเข้าตรวจสอบสรีระสังขารปู่หงเนี่ย

ไปโพสต์ในโซเชียลว่าได้รับบารมี
จากหลวงปู่หงษ์เป็นเล็บนิ้วมือของหลวงปู่จึงตรวจสอบหลังจากการตรวจสอบ
เพราะว่าสรีระสังขารหลวงปู่หงเนี่ยโดยเฉพาะเล็บมือได้หายไปสี่นิ้วจริง
อืมเล็บมือหายไปสี่นิ้วจริงจริงคือข้างซ้ายนะฮะแล้วก็เป็นนิ้วชี้
นิ้วกลางนิ้วก้อยแล้วก็ส่วนมือขวาเนี่ยเล็บหายไปหนึ่งนิ้วเป็นนิ้วกลาง
เพราะฉะนั้นวันนี้เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยคนที่เอาไปเนี่ยขอให้เอามาคืนเถอะ
อย่าทำอย่างนี้เลยเพราะว่าเป็นแบบว่าที่เคารพบูชาของลูกศิษย์ลูกหาตัว
ฉันเองยังว่าจะไปถ่ายรายการให้เร็วที่สุดนี่แหละเร็วนี้แหละ
อยากไปพวกก่อนเนาะหนุ่มเนาะเธอไปไหมเพราะเธอเคยสัญญาเขาว่าเหมือนฉันกับพร้อมฉันเนาะ
ท่านท่านท่านเออท่านเรียกเขาเออเธอเคยแบบตอนนั้นยังตอนที่ท่านจะมาละสังขารเนี่ย
อ่าไปกันสองคนไปกราบท่านก่อนแล้วไปกราบบอกขอเป็นสิทธิ์เออ
ไปกราบขอเป็นสิทธิ์ตอนนั้นท่านอยู่ที่โรงพยาบาลบำรุงราช
อืมแล้วก็เลยไปไปกราบท่าน ก็ไปสองสามครั้งนะ อ่า อืม ไปสามสี่ ครั้งแหละ
ก็ไปกราบท่านอะไรอย่างเงี้ยท่านก็อืมท่านก็คุย ท่านรู้เรื่องหมดเลยนะ
จนในที่สุดแล้วแบบว่าเออก็เลยบอก แล้วพี่อะไปแล้วพี่ก็
ก็ไปกราบท่านอะแล้วตอนนั้นท่านกำลังเป็นการปลงผมครั้งสุดท้าย
ครั้งสุดท้ายของชีวิตท่านอะที่ของของที่ท่านอยู่ท่านก็คือคนก็ไป
โกนหัวครั้งสุดท้าย ตอนที่ฉันไปกันอะ เอออะไรอย่างเงี้ย
เสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ก็เลยขอท่าน พี่ บอกผม ผมขอผมท่านได้ไหม ค่ะ ท่านก็ให้
อะไรอย่างเงี้ยเอ่อผมจะจะเอาไปเก็บไว้เป็นเป็นเป็นเป็น
แบบเป็นบูชาไว้อะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นสิ่งที่แบบเราเคารพ ตอน
ท่านยังมีชีวิตอยู่นะเน้นตอนที่ท่านยังมีชีวิต ให้ ท่านก็
ใช่ เออเอามาให้แล้วมดดำทำหายไปแล้ว แล้วไม่เห็นแบ่งฉันเลย
เอาอีกแล้วเหรอพี่ พี่ก็เลยได้มากระจุกหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็
ใส่ใส่ใส่เขาเรียกอะไรอะเป็นตลับแก้วของพี่เก็บ
เอาไว้อย่างเงี้ยแล้วเขาอยากได้พี่ก็เลยแบ่งมาให้สักสองสามเส้นอะค่ะ
ก็ใส่มาให้มดดำให้ไปแล้วแล้วเขาบอกเขายังไม่ได้ให้
แต่พี่ให้ไปแล้ว อ้าวพูดไม่ตรงกันอีกแล้วนะ ไม่แต่ก็คือตอน
ว่าเออเดี๋ยววันที่ท่านละสังขารจะไปเนี่ยผ่านมากี่ปี
ไม่เพราะมดดำอะแกเอาอะไรนะงาอะไรนะหัวแหวนที่เป็นงาช้างอะ
อืม ท่านให้ท่านให้เป็นหัวหัวแหวนสมัยก่อน น้ำเมติใช่ไหม
เอออยู่ไหนวะ เอ้า ผมเก็บไว้ผมเก็บเอาไว้ เธอฉันขอ
จะมาขอเลยเหรอ เอาพี่มด เออใช่ท่านให้กับมือเราเลยอยู่ไหนวะ ไม่ไม่ใช่
อันนี้ท่านให้คุณแล้วคุณมาให้ผม เออ หรือว่าของพี่อยู่ที่พี่หนุ่ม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
ไปทำกับทางอะไรนะที่หนองคายอะ พี่อะไรนะ
อยู่ในเหตุการณ์แม่เอาไปให้เขาทำเออที่ที่ร้านกวงอะเอออืมอืม
หนูก็รู้จักพี่คนนั้น อยู่ไหนวะโอ้ช่างเถอะแต่
วันหลังพี่พาหนูไปด้วยหนูได้ช่วยจำว่าอ๋อโอเคพี่เอาอะไรไว้ตรงไหน
แล้วก็เก็บไว้ให้ใครใครสลับกันไปมาอะไรอย่างนี้
แบบให้นี่นี่เก่งกว่าขอแบบว่าขอเส้นผมท่านรู้เรื่องหมดเลยนะ
ท่านพยักหน้าแล้วให้หนุ่มกัญชัยแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าจะเอาเส้นผมไปทำไม
ก็ไม่คิดว่าท่านจะละสังขารเนอะปะล่ะเออฉันก็เลยท่านท่านมีอะไร
ท่านก็หยิบงาช้างมาให้ ศักดิ์สิทธิ์มาก หลวงปู่หงศักดิ์สิทธิ์นะ
เออจริงว่ะอยู่ไหนวะหัวแหวนงาช้าง อ้าวตอนนี้มีคนมาขโมยเหรอแม่
อ๋อมดเล็กฉันว่ามีคนจะเอามีคนเดียวเนี่ยน้อง ไม่แล้วแล้วตอนนี้มีคนเหมือนคน
แล้วเขาไปเอาเอาเล็บท่านไปโชว์เนี่ยดูดิท่านนี้ใช่ไหมเนี่ยแหละ
เนาะ เดี๋ยวจะไปถ่ายคชาพาพาไปมูแล้วกัน
โหดูสิพี่หนุ่มสรีระท่านยังเหมือนเดิมอะ เนอะ ก็ที่ตามบริษัทณเมติอะไรเงี้ย อืมอืม
ตัวเองเห็นป่ะนั่นแหละก็คือเขาเขาเอาความความที่แบบมีความนับถือ
หลวงปู่หงมาไงตัวเอง เก็บเล็บท่านกลับไปบ้านดูสิ
คิดได้ยังไงก่อน อืมระวังเอาไปคืนซะนะ นะฮะ ไม่รู้ใครเอาไปนะ
ไปดูยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ในวันนี้นะคะ สองหมื่นสองพันเจ็ดสิบสาม ราย
ขณะที่ติดเชื้อเข้าข่าย เอ ที เค สามหมื่น กว่าค่ะ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ราย
แล้วก็ผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมหกสิบเก้ารายมาจากสามสิบสองจังหวัดนะคะ
โดยกรุงเทพมหานครเนี่ยเสียชีวิตสูงสุดเลยสิบห้ารายด้วยกัน ทีนี้เนี่ยก็มีคุณหมอ
รองศาสตราจารย์ในแพทย์นิธิพัฒน์เจรกุลท่านมีการโพสต์ข้อความระบุเรื่องของตัวเลขค่ะ
บอกว่ารวมตอนนี้ ดูนิ่งลงแต่ตัวเลขวิกฤตเนี่ยยังไปต่อช้า
ต้องรอให้แน่ใจเพราะว่าการตรวจยืนยันหรือว่าติดเชื้อเข้าข่ายเนี่ย
มันอาจจะน้อยกว่าเป็นจริงหรือเปล่าสัปดาห์ก่อนเนี่ยตรวจผู้ป่วยลองโควิดสองรายด้วยกันค่ะ
หายกันมากว่าหกเดือนแล้วนะคะหลงเหลืออาการเด่นเลยที่เห็นก็คือเรื่องของระบบประสาทค่ะ
รายแรกเนี่ยเป็นชาย เดิมเขาเป็นนักธุรกิจวัยกลางคนที่แข็งแรงดี
ไม่มีโรคประจำตัวรูปร่างสมส่วนไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มสุราไม่ใช้สารเสพติด
เป็นโควิดเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลสิบสี่วันค่ะ
อาการไม่รุนแรงมีการใช้ออกซิเจนแค่สองถึงสามวันเท่านั้น
หลังจากกลับมาบ้านปรากฏว่าเขารู้สึกว่าสมองเนี่ยค่ะมันไม่โปร่งเหมือนเดิม
แล้วก็สมาธิเรื่องของความจำเนี่ยมันก็ไม่ดีเหมือนเดิม
นอนหลับก็หลับไม่สนิทค่ะเท่าที่ซักประวัติแล้วก็มีการตรวจร่างกายเนี่ย
ทำการประเมินเบื้องต้นยังไม่พบความผิดปกติทางร่างกายนะคะ
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการนัดตรวจเรื่องของการนอนหลับแบบชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้ไปดูอีกรายหนึ่งรายที่สองเป็นหญิงวัยกลางคน
ท่านนี้เป็นข้าราชการระดับสูงป่วยก็คือไม่รุนแรงเหมือนกันค่ะ
แล้วก็หายแล้วนะคะไม่มีปัญหาเรื่องการใช้สมองและการนอนหลับ
ทรมานมากคือมีการเจ็บที่ปลายประสาทบริเวณครึ่งล่างของลำตัวลงไปเนี่ยค่ะ
ทำกายภาพบำบัดแล้วก็ใช้ยาบรรเทาอาการหลายอย่างแต่มันไม่ดีขึ้น
มีการตรวจประเมินเช่นรายแรกค่ะไม่พบความผิดปกติทางกาย
มันจะช่วยเยียวยาเขาทั้งสองคนขอเพียงแค่ต้องปรับตัว
เพื่ออยู่กับลองโควิดแล้วเราจะพิชิตเขาได้ในที่สุด
ทีนี้ในต่างประเทศเองอะค่ะก็มีที่สหราชนาจักรนะคะ
ก็มีหลักฐานเรื่องนี้เหมือนกันที่แบบว่าคนที่ป่วยเป็นโควิด
แต่อาการไม่ได้มีความรุนแรงแต่ว่ามันทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสมอง
เครื่องสร้างภาพด้วยแม่เหล็กไฟฟ้าปรากฏว่าตรวจไปปุ๊บเนี่ย
มันมีความแตกต่างเปรียบเทียบของสมองในช่วงก่อน
แล้วก็หลังจากการเป็นโควิดแล้วนะคะปรากฏว่า
แม้จะเป็นการติดเชื้อที่อาการไม่รุนแรงแต่พบว่าสมองเนี่ยค่ะ
มันมีการหดตัวลงเล็กน้อยแล้วก็มีการสูญเสียเนื้อสมองสีเทาอุ้ยทำไม

อุ้ย เดี๋ยวใจเย็น
ก็ไม่ขนาดสมองหดตัวลงนี่
มันอยู่ในเนื้อสมองสีเทาอะค่ะ
มันก็จะเกี่ยวข้องกับการรับกลิ่นแล้วก็ความทรงจำ
อังกฤษเองเขาก็มีการทดลองนี้
แม้กระทั่งนักวิจัยอิตาลีเองก็มีการทำการติดตามเรื่องอาการทางสมอง
แล้วก็จิตใจของผู้ป่วย สี่สิบเก้า คนนะคะอายุอยู่ที่ราวๆหกสิบปี
ทั้งหมดมีอาการของโควิดจนต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ
ส่วนใหญ่อย่างที่บอกไปอาการไม่รุนแรง
เมื่อหายจากโรคใหม่บอกเลย ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มีปัญหาเรื่องความจำจริงๆ
มีปัญหาทางด้านจิตตกค่ะเป็นแบบนี้
ซึ่งคุณหมอส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าบางทีมันอาจจะต้องรอระยะเวลา
ในการที่จะวิเคราะห์แล้วก็วิจัยต่อไปว่า
ถ้าเกิดอาการมันหลังจากนี้ไปเนี่ยเวลามันจะช่วยเยียวยา
หรือว่าสามารถรักษาระบบต่างที่มันเกิดขึ้นในร่างกายได้หรือเปล่า
เนี่ยค่ะเกิดขึ้นมาเพราะจริงเราพยายามเช็คเรื่องรองโควิดเนอะ

ใช่นี่เราบอกว่าโอเคโควิดตอนนี้คนส่วนใหญ่ที่เป็นคือ
อาจจะเห็นว่าอาการไม่รุนแรงแต่บางทีเนี่ยในการที่เป็นลองโควิดในในบางคนเนี่ย
มีอาการอื่นอย่างนี้เรื่องระบบสมอง
มีนักวิจัยออกมาจากหลายประเทศที่พูดตรงกันว่ามันมีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกัน
แม้กระทั่งนักวิจัยทางเบลเยี่ยมเขาบอกมาเลยว่าเฮ้ยเกี่ยวกับอวัยวะเพศสั้นมันมีผลจริง
โดยเฉพาะของผู้ชายเนี่ยเขาบอกว่ามันสั้นลงได้ยังไง
ปกติแล้วคนแก่วันนี้ดูเฮ้ยคนแก่โอเคตัวเตี้ยลงเป็นไปได้ถูกต้องไหมฮะ
เขาบอกว่าถ้าอายุเรามากขึ้นมากขึ้นตัวเราจะเตี้ยลงเนี่ยมันเป็นไปได้ทฤษฎีนี้
แต่เขาบอกว่ามันจะเร็วขึ้นไว้เม

ผมเมื่อก่อนเราคิดว่าผมล่วงเป็นกระจุกอย่างเงี้อีกรุดอย่างเงี้ย หลังจากเป็นโควิด
คุณรถเมย์ดิฉันอายุห้าสิบห้าปีหลังจากเป็นโควิดเป็นคนขี้ลืมมาก
จมูกก็ไม่ได้กลิ่นเหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
กฤษวิจัยออกมาเป็นแบบนี้เพราะว่ามันจะมีเรื่องของสมองส่วนหนึ่งเนี่ย
ที่เกี่ยวกับเรื่องของการรับกลิ่นแล้วก็ความจำ
ซึ่งเขาบอกยังไม่รู้ว่าตอนนี้สถิติกำลังจะแบบว่า
ลองโควิดเนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรกับคนบ้างอีกนะ
เช่นเขาบอกว่าระบบการหายใจเนี่ยมีปัญหาแน่นอนอันดับหนึ่งก่อนเลย
สองคือระบบการรับกลิ่นรับรสอะไรอย่างนี้
มันจะมีปัญหาในระยะยาวพอสมควร
นั่นแหละค่ะแล้วตอนนี้คือคลองเนื้อที่ในประเทศไทยเอง
เอ สอง อืม มีคนตอบมาเต็มแล้วว่าขี้ลืมจริงค่ะขี้ลืมมากมาก
จริงเหรอเห็นไหมแสดงว่าคนติดโควิดกันเยอะมากเนอะคนติดโควิดเยอะ
แต่เดี๋ยวหนึ่งกรกฎาคมเขาจะประกาศให้เป็นโรคประจำถิ่นแล้วนะ
คุณอนุทินบอกไว้ว่าสักประมาณปลายมิถุนาก็จะเริ่มมีผลบังคับใช้
ตอนนี้เขาก็เหมือนมีการวางระบบอยู่ไงพี่

ยายามนะ เออเราก็พี่ก็พยายามพี่ก็กลัวเหมือนกัน

พูดนั้นเป็นแค่แค่ทีเดียวใช่ไหม

ไม่ใช่หมายถึงว่าอยู่ใกล้กับ

เลขาติดหมดสองคนไม่ใช่ไม่ใช่

ครั้งแรก แค่ครั้งเดียวเออแต่ผมมาสองครั้ง เออผมมาอยู่กับผู้กำกับ ใช่
คนหนึ่งก็กักไปครั้งหนึ่ง

แต่ไอ้เหตุไอ้วันที่ควรจะติดเลยอะคือกับทีมงานด้วย

ก่อนไปสักนิดนึงครับวันนี้ป่าไม้เขาแจ้งจับจำทิศสมปองได้ไหม
พี่สาวของทิศสมปองที่บอกลุกป่าสงวนกว่ายี่สิบหกไร่เนี่ย
เลยเข้าข่ายลักษณะนายทุนฮะ
ซึ่งจากกรณีที่สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูลเนี่ยเขาร้องเรียน

ให้ตรวจสอบกำลังอ่านอยู่สารแหน่เล่นโทรศัพท์ไปนะ

ดึกดื่นนอนบ้างนะอีหนุ่ม

เชียลอะอืม ฟังข่าวก่อนเนอ

สอบที่ดินของครอบครัวของนายสมปองหรือทิศสม

ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติครับ

ป่าซำผักหนามนะคืออะไรกูก็ไม่รู้ไงเขาชื่อป่าไงอีหนุ่ม
เนาะที่บ้านน้ำผุหินลาดถามอีกไหมนะฮะที่ชายภูมิเธอ
ล่าสุดครับอธิบดีกรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวด
เราก็เปิดเผยว่ากรมป่าไม้เนี่ยโดยสำนักงาน
จัดการทรัพยากรป่าไม้ที่แปดนครราชศรีมาเนี่ยเขาตรวจสอบแล้ว
พื้นที่ตรวจสอบขอร้องเรียนของสี่กลุ่มจากการตรวจสอบเขาบอกอย่างนี้เลยว่า
มันมีความเชื่อมโยงนะของการถือครองที่ดินของนายสมปองหรือว่าเครือญาติเนี่ย
ในชั้นต้นนั้นไม่ปรากฏรายชื่อของนายสมปอง
ในการถือครองที่ดินคือไม่มีชื่อทิศสมปองเลยแต่ตรวจสอบปุ๊บ
เป็นรายชื่อเครือญาติฮะถือคลองที่ดินในกลุ่มที่หนึ่ง
คณะพนักงานจึงลงร่วมกันตรวจยึดพื้นที่ที่บุกลุกไปยี่สิบหกไร่เนาะ
โดยมีพื้นที่สิ่งปลูกสร้างถาวรหนึ่งบ้านหนึ่งหลัง
โรงเรือนประสุทธิ์หนึ่งหลังโรงเรือนสองหลังมีการปลูกยางพาราไผ่
กไม้ยืนต้นแล้วก็เหมือนแบบไปทำเนี่ยแนวปูนอะแนวเสาอะ
แนวเสาปูนล้อมรวดหนามคืออันนี้ก็ถือว่าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่แล้ว
ถ้าสมมุติแบบว่าจริงแล้วนี่เขาถือว่าใช้ประโยชน์เขาเรียบร้อยแล้ว
โดยแปลงที่ดินเนี่ยมีการเปลี่ยนมือจากเจ้าของเดิมหกคน
หกรายมาแล้วเนี่ยมารวมเป็นแปลงเดียวกัน
แล้วก็เป็นพื้นที่ดังเก่ายังมีการครอบครองเนื้อที่ทั้งหมดเกินยี่สิบห้าไร่
ซึ่งลักษณะคดีรายใหญ่แล้วก็เข้าข่ายว่านายทุนเว้ย
ส่งผลให้การกระทำดังกล่าเป็นการกระทำความผิด
ตามพรบป่าไม้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ฮะ

ไม่ใช่นี่เป็นแบบน้ำ น้ำในถ้ามีน้ำ ก็ต้อง
นี่เดี๋ยวเราต้องติดตามคดีเรื่องของสารวัตรโจ้ที่เป็นผู้ต้องหา
วันที่๑๒๑๓นี้นะคะเขาก็จะมีการพิจารณาคดีนัดสุดท้ายแล้วพี่
ซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบางทีเขาปิดไม่ให้แบบว่า
คนข้างนอกเข้าไปภายในศาลด้วยเหตุผลเพราะว่ามีมาตรการเรื่องของโควิด
บอกมาเป็นแบบนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยเราต้องติดตามสิบสอง สิบสามนี้
นัดสุดท้ายแล้วต้องดูว่าคดีจะเป็นยังไงเขาก็รอเรื่องกระบวนการยุติธรรมต่าง
มันจะออกมาอืมเป็นแบบไหนครับลุงพลกลับมาแล้วช่วงหน้าเนี่ยตามกันหมดอืม
อะไรเนี่ย ข่าว ลุง พลมา แล้ว ลุง พลมาแล้ว แฟนจ๋าพลมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวกลับมาครับ
มดดำให้มดดำไปโฆษณาอย่างอย่างเมื่อกี้เนี่ยได้ไหมอย่างเบลล่าแล้วมดดำเต้นอะ
คือถามจริงถ้าเกิดเขาจ้างให้ทำโฆษณาเล่นโฆษณาแล้วต้องเต้นอย่างเงี้ย

ใช่มันเกี่ยวแล้วถ้าเกิดเขาจ้างคุณถ่ายโฆษณา

ฝังเข็มทุกวันอ้าวก็ไม่รู้ถ้าเกิดว่าคุณคุณนั่นแล้วคุณกินเข้าไปอะ
แล้วคุณหายอะ แล้วมันจะหายไหมแล้วมันแก่ขนาดนี้มันจะแต่มันดีขึ้น
กันได้เลย ฝังเข็มไง ไม่แต่คุณเป็นฤทธิสีดวงที่คอไง
ไม่ใช่ว่าหินปูนอีผีไม่ได้ฤทธิ์สีดวงเดี๋ยวฉันไม่น่าเล่าให้มันฟังเลยจริง
คือหมอ แล้วฝังเข็มมันดีขึ้นอีบ้า
แกอ่านข่าวอีหนุ่มอีผีลิสีดวงกับหินปูนดูสิ
อีบ้าจริงแต่จะไม่เล่าให้มันฟังแล้ว
ไปดูเรื่องของโอ้โหอันนี้แบบเป็นเดนมนุษย์นะฮะ
เป็นครูพระเนี่ยไปข่มขืนนักเรียนนานแปดปีนะครับ
อายุต่างกัน เยอะเลยนะฮะแล้วก็ไปบังคับนะฮะ
ให้น้องเนี่ยทำแท้งสองรอบเลยนะครับโอ้โห

ซึ่งเป็นเจ้าที่ตำรวจของกองคับการปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ยนะครับ
เขานำกำลังเข้าไปจับกลุ่มตัวชายคนหนึ่งครับอายุห้าสิบสองปีนะฮะ
ขณะที่ชายคนนี้เนี่ยกำลังพาหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
เดินไปที่รถบริเวณหน้าร้านขายอาหารริมถนนพหลโยธินจังหวัดนครสวรรค์
ไปจับเนี่ยนะฮะในข้อหาพรากผู้เยาว์อายุต่ำกว่าสิบห้าปี
เพื่อกระทำชำราวหลังมีผู้เสียหายก็ไปแจ้งความเพื่อเอาผิดชายคนนี้นะครับ
นี่นี่นี่คนนี้เนี่ยนะฮะ โดยชายคนดังกล่าวครับ
เป็นครูสอนภาระของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดกำแพงเพชร
ไปก่อเหตุข่มขืนเด็กนักเรียนตั้งแต่อายุสิบสามจนปัจจุบันเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดนะฮะ
รวมถึงไปบังคับให้เด็กเนี่ยนะฮะทำแท้งมาสองครั้ง
แล้วก็ถ่ายคลิปขณะมีเพศสัมพันธ์เอาไว้เพื่อข่มขู่ อืม
ซึ่งไอ้ครูพระรายนี้เนี่ยนะครับได้เข้ามาดูแลเด็กหญิง
หลังจากที่แม่ของเด็กหญิงคนนี้เนี่ยเสียชีวิตไป
ทำทีเป็นดีอะนะแล้วก็มาทำเขาแบบนี้
จากการสอบสวนก็ทราบว่าผู้เสียหายเดินทางกลับไปที่จังหวัดกำแพงเพชร
เมื่อครูภาระเนี่ยเขาทราบนะฮะก็มาดักรอนะฮะ
หลังจากนั้นขอมีเพศสัมพันธ์โดยข่มขู่ว่าหากไม่ยินยอมเนี่ยนะ
จะเอาคลิปที่ฉันเคยถ่ายเอาไว้เนี่ยมาเปิดเผยคนอื่นได้รับรู้
และยังมีการลงมือทำร้ายร่างกายรวมถึงใช้มีดเนี่ยข่มขู่ผู้เสียหาย
ผู้เสียหายเขาอยู่ในภาวะที่ไม่อาจขัดขืนได้แล้วก็ต้องยอมให้มีเพศสัมพันธ์
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจเจ้าหน้าที่นะครับก็รวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับนะฮะ
ก่อนหน้านี้ทางฝ่ายหญิงเขาบอกเลยบอกว่า ฝ่ายชายเนี่ยครูคนนี้เนี่ยนะฮะ
บอกว่าถ้าอยากให้เรื่องจบจ่ายมาห้าหมื่น เนี่ยครับ เอ้า
ทำให้ผู้หญิงคนนี้เขาทนไม่ได้แล้วเพราะโดนไปข่มขืนเขาตั้งแต่อายุสิบสามอะ
จนเขายี่สิบเอ็ดแล้วอะก็ยังไม่วายจะมาแบบมาวุ่นวายกับเขาอีก
ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะเขาไม่ยอมก็ไปข่มขู่ว่าจะเอาคลิปไปเปิด นะฮะ
ถ้าไม่ยอมอีกหรือจะต้องให้เรื่องนี้จบก็เอามาห้าหมื่นทนไม่ไหวแล้วนะ
ไม่มี เขาก็เลยไปแจ้งความเนี่ยแหละฮะ แล้วจะเอาเงินเขาอีก
เรื่องต้นครับผู้ต้องหาก็คือไอ้ครูพระคนนี้ให้การรับสารภาพ
ว่ามีการถ่ายคลิปเด็กจริงแล้วก็ค้นในรถเนี่ยนะฮะ
พบโทรศัพท์เครื่องดังกล่าวด้วย ตำรวจล็อกตัวนะฮะ
เอาตัวไปที่กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เนี่ยฮะ โอ้โหใจนี่ เนี่ยดูดิ สุดจริงจริง มัน
ข่มขืนเขาแต่อายุสิบสามยี่สิบเอ็ดมึงจะมาเอาเงินเขาอีกโถอืม
นรก จริงอย่างเงี้นรกจริง
กถามหาเลยเนี่ย ไม่กินเขาตั้งแต่สิบสามข่มขืนเขายี่สิบเอ็ด มันเลวร้ายมาก
ปุ๊บมึงเขาเริ่มเริ่มแบบนู่นนี่จะไปเอาเงินเขาอีกคิดได้ยังไงก่อน
ก็นั่นไง กลับมาที่ข่าวน้องชมพู่เดี๋ยวเราจะลืม
ปรากฏการณ์ลุงพลป่าแตนน้องชมพู่ จากกรณีที่ศาลได้นัดฝ่ายโจทย์
แล้วก็จำเลยนะฮะมาตรวจสอบพยานหลักฐานคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ย
นะลุงพลแล้วก็ได้ยื่นแต่งตั้งทีมทนายชุดใหม่เขามีทนายชุดใหม่แล้วนะ
ประกอบไปด้วยนายสุรชัยชินชัยแล้วก็มีนายรัชพลศิริสาคร
ทนายความชุดเดิมที่วันนี้ก็เดินทางไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารครับ
เพื่อขอถอนทีมเดิมแล้วกันเขาบอกว่าไม่เอาละ
ทีมเดิมวันนี้ใช้ทีมใหม่แล้วซึ่งป้าแตนก็ไปด้วย
ซึ่งศาลเนี่ยใช้เวลาในการตรวจพยานช่วงเช้าช่วงบ่ายนะฮะ
สองรอบ ห้าชั่วโมงเต็มเต็มกระทั่งเวลาประมาณสักบ่ายสามโมง
ครึ่งสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีแม่น้องชมพู่แล้วก็กลุ่มลุงพลเนี่ย
อีกครั้งหนึ่งนู่นน่ะมิถุนายนเลยสามสิบมิถุนายนเลย
เป็นการสืบพยานจำเลยครับแม่ของน้องชมพู่
เล่าอย่างนี้เขาเปิดเผยว่า บรรยากาศน่ะข้างในก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะ
ฝั่งเราก็มีพ่อนะฮะมีแม่กับพ่อสองคน
อายการสองท่านแล้วก็ทนายโจทย์ร่วมอีกหนึ่งท่าน
ในส่วนของพยานเราเนี่ยแจ้งว่ามีอยู่ทั้งหมดหกสิบสองปาก
โดยแม่เนี่ยนะได้แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มกลุ่มซึ่งตนน่ะ
เห็นกระแสข่าวเนี่ยแม่เรียกเงินสามสิบล้านค่าเยียวยา
ถ้าหากเป็นตนเอาเงินมาให้มากเท่าไหร่ก็ไม่ยอมหรอก

เห็นกระแสข่าวสามสิบล้าน มาเขานักข่าวก็ไปถามอะ
แม่เอาบ้างไหมสามสิบล้านนางบอกแล้วไม่เอา
สามสิบล้านให้เอานางมาเอาชีวิตลูกนางกลับมาดีกว่า
ชีวิตลูกเราจะไปแลกด้วยเงินได้ยังไงชีวิตลูกเราแลกด้วยเงินไม่ได้
อันนี้คือแม่ของน้องชมพู่เขาว่าอย่างนั้น
ยอมรับว่าช่วงเนี้ยเขาฝันเห็นน้องชมพู่บ่อยอืม
แล้วรู้สึกว่าบ่อยขึ้นด้วยล่าสุดนี่นะ
ทำไมต้องร่างกันเลยเหรอ เออ เออมันก็ได้อัตรรสไง
เวลาเธอเค้นอมหิตใส่ลูกเกิด
วันนี้เขาตั้งชื่อใหม่นะกัญชัยอมหิตอะไรนะ
เขามีฉายาเธอ ไปไปไปมาที่ไป อะไรยังไม่มี
คุณแม่ค่ะวันนี้พี่หนุ่มมีฉายาใหม่แล้ว
คุณนี่ก็ไปพูดจนคนเขากลัวผมไปหมดแล้ว โอ้ต้องกลัวเธอ
วันนั้นเห็นคลิปในติ๊กต๊อกอะค่ะมีคุณพี่ท่านหนึ่งเขาคุยกับเหมือนคุณป้าเขาหรือคุณแม่เขาสักอย่างหนึ่ง
เรื่องอมหิตนี่แหละ เห็นแล้วใช่ไหมพี่น่ารักอะ

พี่เห็นหรือเปล่าเขาบอกว่าพาไปหาตำรวจแม่บอกว่า

ล่าสุดเนี่ยน้องมาหาด้วยลักษณะยิ้มแย้ม
เหมือนวิญญาณน้องชมพู่เนี่ยถูกปลดปล่อยแล้ว
เป็นทีมทนายจากสำนักงานกฎหมายธรรมรังศรี
นำโดยนายสุรชัยซึ่งรายละเอียดต่าง
ลุงพลก็บอกได้มอบหมายให้ไปแล้วแล้วเขาเชื่อ
เชื่อมั่นเลยในการทำงานคณะทีมทนายความชุดใหม่เนี่ย
ได้กล่าวขอบคุณทนายตั้มนะทนายรัชพล
แล้วก็ทนายอาคมที่ช่วยว่าความในเรื่องของคดีที่ผ่านมาเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
เอาไปดูอีกประเด็นนึงค่ะมีการงัดรถช่วยหนูน้อยวัยหนึ่งขวบที่ติดอยู่ในรถ
ปรากฏว่าก่อนมันล็อกอะค่ะรถมันล็อก
เจ้าหน้าที่มูลนิธิมิตรภาพสามัคคีค่ะทงเสียเสียงตึ้งนะคะอยู่หัดใหญ่
ก็มีการรับแจ้งเหตุว่ามีเด็กติดอยู่ในรถเจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบรถกระบะสีเทา
ทะเบียนพบเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าสงขลาจอติดเครื่องอยู่นะคะ
ภายในรถเนี่ยมีเด็กชายอายุหนึ่งปีสิบเดือนกำลังนั่งเล่นหมุนพวงมาลัยอยู่ฝั่งคนขับ
โดยที่เขาก็ไม่มีท่าทีว่าจะตกใจอะไร ใช่เขาไม่รู้ เขาไม่รู้ไง
เจ้าหน้าที่ก็เลยใช้เหล็กตะขอเกี่ยวปลดล็อกด้วยความชำนาญ
จากการสอบถามนายสาราวุธเมฆสุวรรณคุณพ่อของเด็กอะค่ะก็เปิดเผยบอกว่าตัวเองขับรถมาส่งภรรยาที่ทำงานแถวๆที่รถจอดอยู่เนี่ยแหละ
แล้วก็พากันลงไปทำธุระคาดว่าเกิดจากความสนของหนูน้อยที่ไปกดปุ่มในรถเล่นทำให้ประตูรถเนี่ยมันล็อก
อยากจะฝากเตือนไปยังพ่อแม่นะคะว่าอย่าปล่อยเด็กไว้ในรถเพียงลำพัง
เพราะว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้เราเห็นเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมากจริง

ก่อนหน้านี้ที่เราเห็นก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามจะให้เด็กแบบ

โตกว่าหนึ่งปีเขาก็จะมีแบบทำท่าให้เด็กทำตามว่า
หมุนตรงนี้ไปกดตรงนี้นะ

โชคดีไปที่เจ้าหน้าที่เขามาแล้วสามารถที่จะ
เปิดประตูรถออกมาได้โดยที่เด็กปลอดภัยนะคะ

มันเหมือนชุดเนี้ย ตัวละครเรื่องอะไรนะ แฟชั่น แม่เสื้ออะไรอะที่เนี่ย ก็ไม่รู้ คุณ
เอาลงเอามาให้ดู มันมีคนทำมาให้อะ เพื่อนซื้อมาให้จากอันนี้ คือยอดเพื่อนซื้อมาให้เพื่อนจะกลับมาพี่มิกซื้อมาให้นี่ไง ชุดเปิดใจ มันมันชุดชุดอะไรวะมันเหมือนกันเลยนะ
เนี่ยลองดูดิเนี่ย ยี่ห้ออะไรคะอันที่เรา
นี่น้องเมื่อก่อนแม่ยังปิดปิดอยู่นี่แม่ก็กล้าขึ้นมา ไม่ใช่ก็มันมันมันก็ไม่ได้อะไรป่ะ เดี๋ยวนี้คุณชอบโชว์นม จริง ๆ เวลา จริง ๆหลายครั้งแล้วเนาะ
ไปใส่ปุ๊บใส่อะไรปุ๊บ อะแล้วทำไมเมื่อก่อนไม่เห็นใส่เลยเมื่อก่อนไม่ตันหรือไงล่ะ เมื่อก่อนมันก็ตันอีผีแล้วจะจะจะมาถามพูดอะไร
เดี๋ยวนี้เห็นนะแบบอุ้ยแหวกร่องแบบซ้อร่องแบบโอ้ย เมื่อก่อนมันไม่ได้มีขายนี่เว้ย อ่าเดี๋ยวนี้เสื้อผ้าเป็นแฟชั่น เดี๋ยวนี้นะไม่ต้องนั่นหรอกก็ใส่
เสื้อนั้นต้องปลดกระดุมแหกมันจนเท่จะถึงสะดือแล้ว เป็นซีทรูส่วนใหญ่ก็ยังมีปีกอยู่ แบบร่องกล้ามเลยตั้งแต่ไปเล่นตั้ง
แต่ไปต่อย ต่อยมวยเนี่ย เนี่ยมีผัวเป็นเทรนเนอร์เนี่ยนะ ต่อยมวย ขายขายงานเซ็กซี่ไงหรือเปล่า เดี๋ยวคนพากันเข้าใจผิด
อีบ้าใครวะพระเอก นอหนูคอควาย

เคยเป็นตัวท็อปรับงานเอ็น มีข่าวว่าพระเอก เคยตัวพระเอกเคยตัวท็อป
ล้าน อุ้ย หืม ฮะทำไมพักนี้ได้ยินสามสิบล้านบ่อยสามสิบล้านบ่อย บ่อย ไม่เห็นมีใครเขียนว่าสามสิบล้านเลยอะ หรอเออ ไม่ ข่าวสามสิบล้าน นอคอใครวะ ค่าตัวสามสิบล้านอุ้ย ไปรับงานนู่นนะฮอลลีวูดด้วยนะ หืม สามสิบล้าน ครูครูปรีชาหรือเปล่า ว้า สามสิบล้านก็รับรับไปเถอะถูกไหมล่ะ ถ้าสมมติสามสิบล้านได้จริงๆ โถ ใครจะ จ้าง อ๋อ อ่า อ่าเดี๋ยว กลับมา เดี๋ยวกลับมาเ ดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา

ทรนีเอนะครับได้มีการเปิดเผยวิดีโอตอนที่สองบนช่อง
ที่กำลังเตรียมเดบิวต์ในตอนนี้เนี่ยนะครับก็บอกว่ามีการถ่ายภาพ
เป็นโปรไฟล์ครั้งแรกนะครับ แล้วมุ่งมั่นไปเองอะไรตอนนั้นตอนนั้นน่ะ
ตอนลำยองอะ ตอนกลางเลยตอนนี่ใช่ไหม อยู่ตรงกลางเลยค่ะ
ลำยองเสร็จตอนนั้นทุกบริษัทอยากจะเอาเขาไปเล่นละคร
ต่อแต่น้องมีความมุ่งมั่นว่าวันหนึ่งอะจะไปแบบว่า
เป็นไอดอลของแบบว่า คือมุ่งมั่นศึกปึกตัวเองทั้งที่ตอน
นั้นจากลำยองปุ๊บทุกคือมันเป็นช่วงหนุ่มกำลังเข้า
หนุ่มพอดีอะที่จริงควรจะไปเล่นซีรีส์วงซีรีส์
วายอะไรอย่างเงี้นึกออกปะล่ะคนอย่างเงี้ยต้องการจะเขา
มีความมุ่งมั่นว่าเขาจะไปให้ถึง อืม นะทุกคนก็ส่ง อืม
กำลังใจเอาใจช่วยน้องอยู่แล้วนะคะ อันนี้แดดดีที่ไม่
ใช่พ่ออย่างนี้มีคนใช้คำนี้กับพี่หนุ่มเหมือนกันนะ
หนูแอบเห็นน่ะเนาะแดดดี้ที่ไม่
ใช่พ่อก็คือแบบ sugar daddy แบบว่าเดี๋ยวนี้คือเหมือนเป็น daddy
แบบคนยังอายุเยอะที่ยังดูหล่ออยู่เป็นที่หมายปองของ
สาวเก้งกวางชอบกิน แต่ดีที่ไม่ใช่พ่อของพี่อาจจะ
เป็นแดดดี้ที่ไม่ใช่พ่อแต่เป็นพี่อะไรอย่างนี้ไงนึกออก
คือสมมุติพี่หนุ่มอายุแตะเลขห้าแล้วก็ใช่ไหมคะ
ก็คือยังดูแบบน่ากินอยู่ เขาจะใช้คำนี้ อายุเนอะ
สามสิบกว่าก็พอแล้ว แล้วยังไงแล้วยังไง ไม่หนุ่มคนนี้พระเอกหนุ่มอวดหุ่น
ที่แบบว่าเฟิร์มมากจริงพี่นิววงศกร
คือหนูไม่เคยรู้ว่าพี่นิวน่ะ สี่สิบเอ็ดค่ะ นี่เห็นไหมล่ะ
คือตอนที่รถเมย์รู้ทีแรกเลยเพราะว่าน้องนาวพูด
เราก็เลยแบบเอ้าพี่นิวสี่สิบเอ็ดเหรออะไรอย่างนี้
แต่ดูหุ่นแล้วก็รูปร่างเพราะว่าคนนี้ออกกำลังกายตลอด เมื่อก่อนสี่สิบเอ็ดอะเธอ
เมื่อก่อนสี่สิบเอ็ดอะถือว่าแก่แล้วเราคิดว่าแก่แล้วใช่ไหมล่ะ แต่วันนี้เราไม่ ใช่แต่
ไม่ไม่มดดำเท่าไหร่ปีนี้ สี่สิบสาม เฮ้ย มดดำสี่สิบสามเหรอ พูดไปเล่นน่ะ เออ แล้วเธอจะนับทำไม
ไม่วะ เออ เธอรู้จักตั้งแต่ยี่สิบกว่าอะ มดดำสี่สิบสามเหรอ จริงเหรอ

แล้วฉันเจอกับอีพี่หนุ่มครั้งแรกอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้นึกออกป่ะ
มีคนเคยถามหนูอยู่ว่าพี่สองคนอายุห่างกันเท่าไหร่ สิบปี ปี

หนูต้องไปเปิดวิกีพีเดียดูพศอะ

เอามาเมียม้าไม่ใช่มาแม่พูดผิด

ชีวิตกูไม่ต้องอยู่กับไก่เนี่ยมันถึงไม่มีผัว

ค่ะ โอ้มาเมียคือมา

จริงพี่อุ๋ยอยากจะคุยกับพี่หนุ่มสองวันที่ผ่านมานี่แหละ

ไม่เป็นไรเผื่อพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้เนาะ

พรุ่งนี้เผื่อจะได้คุยกับพี่อุ๋ยนิดนึงอะไรอย่างนี้

สวัสดีครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกัน กันก่อน ครบธงชาติฮะ สวัสดีครับข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
โปรดติดตามตอนต่อไป